นี้หน่อยคือปกติเราเล่าข่าวคนหลงป่าคนหายเนี่ยห้าวันนี้นานมาก
นานดิ นาน แต่อันนี้ตกลงไปในโพรงถ้ำ น่าห่วงแล้วนะ
ลึกสิบเมตร เดี๋ยวพี่เบิร์ตดูเลย โพรงไหนตรงไหนมีโพรง
วันห้าคืนแล้วโพรงมันไม่ได้ใหญ่มันแบบขนาดพอดีตัวมากคุณผู้ชม
ไปตามหาอันนี้ที่จังหวัดตากนะคุณผู้ชม ใช่ นี่ไงทำยังไงอะทำยัง
ไงแล้วดูสิเห็นไหมเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือขอดู
จังหวะนี้หน่อยค่ะ เออมาดิใคร
ใครบ้างลองลองลองคุยดิ โอ้ย ที่ก็แคบเนี่ยเข้าไปก็กลับตัวไม่ได้
ติดหัวแน่เลย เออเข้ามากินน้ำนี่แล้วก็ออกมาออกมาเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนแล้ว เออ เออพี่เขารออยู่นะ พี่รออยู่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออแล้วคือตะโก เออ มันพอดีตัวจริงๆอะ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้นี่ลูกศรเขียวเอาจริงเรามอง
นี้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปช่วยเหลือเอารอกมาด้วย
ค่ะ เพราะว่าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในโพรงถ้ำลึกเป็นสิบเมตร เหตุการณ์
ตรงนี้มันอยู่ตรงเนินเขาสูงชันที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ

ก็ต้องช่วยเหลือเมื่อช่วงเช้าวานนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เขาเดินหายเข้าป่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปทำอะไรในป่านะ
แล้วชาวบ้านได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือมาจากโพรงถ้ำ

คือไม่สามารถเอาตัวขึ้นมาได้เพราะว่าตรงนั้นมันแคบไงคะ
มันลึกด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบมาเข้ามาช่วยนะคะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุมันเป็นป่ารกห่างจากหมู่บ้านไปสักสามโลได้

เจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยกู้ภัยต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากนะ
แล้วก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนเรียกเพราะว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายตะควา
วนานิเวศอายุ สี่สิบเจ็ด ปี แต่เขาไม่ได้ตอบรับ
แล้วไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปใกล้ด้วย

เกิดมีคนเข้ามาช่วยนี่ต้องรีบเลยถูกไหม

ไม่สำเร็จค่ะเอาทำไมไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ช่วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องกลับขึ้นมาข้างบน
แล้วมาวางแผนอันนี้ตอนที่เขาคลานหนีนะ

เจ้าหน้าที่สามารถนำตัวเขาขึ้นมาจากโพรงถ้ำได้
เอาเชือกผูกรัดมัดตัว

นี้ เป็นยังไงเป็นยังไง

เชื่อเชื่อ

ยกไม้นี่ก็ได้ยกไม้นี่ก็ได้ เออไปไปไป โอ้โห

จะให้ก้มเอาก็ไม่ก้มเอาต้องยกไม้ขึ้น

ทีนี้ปฐมพยาบาลเสร็จ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าสองยางค่ะ ครับ
ตัวนายตักควาเนี่ยเขาปลอดภัยนะ
แต่ว่าหมอก็ยังให้ดูอาการอยู่

ตกลงไปในถ้ำหรือติดถ้ำติดโพรงอะไรทั่วไปเลยอะ

ตัวผู้ชายคนนี้เขาเคยรักษาอาการหลายโรค

เนื่องหรือเปล่าจนเกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้
เหมือนกับคนเหม่อพอเหม่อเสร็จแล้วปุ๊บเอาเดินเดินมาเข้ามาในป่าลึก
ยังไม่รู้สาเหตุหรอกแต่ว่าตกลงไปในโพรง
พอเจอเจ้าหน้าที่ก็เลยหวาดระแวงกลัวเลยหนี
แต่ท้ายที่สุดเอาตัวออกมาได้แล้วอยู่ในการดูแลของคุณหมอแล้ว